ความเชื่อเรื่องของหมอครูมโนราสำหรับคนที่นับถือแล้วก็เคารพเนาะ

เรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ เฮ้ยต้องบอกว่าเรื่องอย่างเงี้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ

นี่เป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาของหมอครูโนรา
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าศรัทธาในครูหมอโนรา
พร้อมกับแฮสแท็กเชื้อครูโนรา
ซึ่งในระหว่างที่ทำพิธีคุณเห็นอาการไหมคะ
มีการเชื้อเชิญครูหมอโนรามาประทับร่าง
แล้วชายหนุ่มคนนี้ที่เขามาร่วมพิธี
ก็เริ่มมีอาการแบบที่เห็นในภาพนี้

เริ่มแบบขาอ่อนแรงเริ่มนั่งอยู่กับที่ไม่ได้
และตามความเชื่อของชาวบ้านภาคใต้
ผู้ที่เป็นโนราและผู้ที่สืบเชื้อสายโนรา
ที่เห็นอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่า
ชายคนนี้นี่คุณดูเป็นผู้ที่ถูกเลือก
จากครูหมอโนรา
ซึ่งบางคนไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าตัวเองจะเป็นร่างทรงได้นะ
พอมีบทเชื้อเชิญครูโนราปั๊บ
ก็จะมีอาการออกมาปุ๊บแบบนี้

ซึ่งความเชื่อเกี่ยวกับครูหมอโนราก็คือ
ครูเนี่ยนะคะเป็นบูรพาจารย์โนรา
เป็นบรรพบุรุษของโนราที่ล่วงลับไปแล้ว
แห่งเขาก็เรียกกันว่าตายายโนรานั่นเอง
แล้วในพิธีก็จะมีการแต่งชุดโนรา
แล้วเขาก็จะเรียกตรงนี้ว่าโนราลงครูแบบนี้
นี่เป็นพิธีโนราลงครูนะคะ
หมายถึงโนราที่แสดงเพื่อประกอบพิธี
เชิญครูบาอาจารย์บรรพบรุษโนรามายังโรงพิธีตรงนี้

เพื่อเป็นการรับของเส้นสังเวยรับของแก้บน
หรือว่าเป็นการครอบเสิร์ชหรือผูกผ้าแก่ผู้แสดงมโนรารุ่นใหม่
คือก่อนที่คนเราจะสามารถแสดงมโนราได้
คุณจะต้องผ่านการทำพิธีคล้ายกับไหว้ครู
แล้วก็ทำพิธีครอบเสิร์ชก่อนถึงจะสามารถแสดงได้

แบบนี้แล้วด้วยเหตุนี้นี่แหละก็เลยต้องมีการเหมือน
เชื้อเชิญครูเพื่อมาเข้าทรงหรือมาลง

ก็เลยเรียกพิธีกรรมนี้อีกชื่อหนึ่งว่าโนราลงครู

เอางี้ไอ้คลิปนี้พอโพสต์ลงไปในโซเชียล

เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันออกไป
บางคนบอกว่าน้ำตาจะไหลใจสั่นคิดถึงตายาย

บางคนบอกว่าที่บ้านผมเนี่ยไหว้ทุกปีนะ
เดือนสี่มีทวดมีตาพรานมาด้วย
บางคนก็ว่าโอ้โหขนพองอึดอัดแบบอึดอัดอั้นตันใจอะคุณ
มันเหมือนแบบดีใจแล้วร้องไห้ออกมาเลยอะค่ะ
แล้วก็บางคนบอกว่าฟังกรอนโนรากี่ครั้งก็ขนลุกทุกที
หรือบางคนเขาก็ว่ากันว่าตาทวดตาโมงเนี่ยนับถือนะอะไรอย่างนี้

แต่ว่าบางคนเขาก็เชื่อกันว่า
ครูซึ่งเป็นแบบว่าบูรพาจารย์บรรพบุรุษอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะไม่ได้มาเข้าร่างแล้วก็มีพฤติกรรมแสดงอาการแบบนี้
อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันตามความเห็นของแต่ละคนที่แตกต่างกันไป
เพราะว่าเขาบอกว่าครูก็คือครูถูกไหม
ก็จะไม่มีอาการอะไรแบบนี้
ก็จะมาเพื่อดูแลปกป้องสิทธิ์อย่างเดียว